ส่วนความคืบหน้าในคดีผู้ขับรถเบนซ์ไปชนรถฟอร์ด
จนทำให้นิสิตปริญญาโทเสียชีวิตไปสองคน
วันนี้ผลตรวจเลือดผู้ต้องหาออกมาแล้วนะครับ
พบว่ามีสารออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทในร่างกาย
ซึ่งก็อาจจะถูกนำไปใช้ในการต่อสู้คดี

ก็เลยทำให้มีคนหันไปจับตามองอีกคดี
ซึ่งเป็นของทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง
ที่ได้ขับรถชนตำรวจสายตรวจเสียชีวิตไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
แล้วก็สอเขาว่าจะไม่สามารถส่งฟ้องคดีได้ทัน
ตามกฎหมายติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผลการตรวจสอบหาสารเสพติดในเลือดของนายเจนพบวีรพร

ชนรถยนต์ของสองนิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ถูกเปิดเผยโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ตำรวจได้รับผลการตรวจหาสารเสพติดของนายเจนพบ
จากโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้ว

พบสารออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทในร่างกายจริง
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสารประเภทใด
โดยยอมรับว่านี่อาจจะเป็นช่องทางให้ผู้ต้องหา
ใช้ในการต่อสู้ทางกฎหมาย

คดีนี้ตำรวจไม่ได้มีการช่วยเหลือฝ่ายใด
เพราะตำรวจไม่สามารถไปลดโทษใครได้
ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ผมไม่ทราบนะฮะแต่เขาทางโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเขาเขาแจ้งมาแล้วนะเป็นยาที่ออกฤทธิ์ทางประสาท สำหรับคนที่มี ปัญหาทางทางประสาทใช้ควบคุมนะครับ
อีกหนึ่งคดีที่อยู่ในความสนใจของสังคม

ทายาทนักธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดัง

บาลทองหล่อเสียชีวิต บริเวณถนนสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สาม กันยายน สองพัน
ที่อายการสูงสุดได้เผยข้อมูลสำคัญ
ว่าคดีล่าช้ามาจากพนักงานสอบสวนส่งสำนวนล่าช้า
จนทำให้สั่งฟ้องคดีไม่ทันจนบางคดีความได้หมดอายุไปแล้วนั้น
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เร่งรัดสั่งการคดีว่าความบกพร่องเกิดจากการทำงานของพนักงานสอบสวนจริงหรือไม่
พร้อมให้หามาตรการในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันนี้ขึ้นอีก
นั่นอยู่แล้วในระเบียบอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ดูที่กันล่าช้าตรงไหน ก็ต้องว่าไปตาม กระบวนการอยู่แล้วนะครับสำนวนช้ามีขั้นตอนเขาอยู่แล้วใครดูแล
ถ้าอยู่ช้าในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเองเขามีมีกระบวนการทางปกครองทางวินัยอยู่แล้ว
นี่เป็นเพียงสองคดีอุบัติเหตุที่อยู่ในความสนใจของสังคม
ซึ่งผู้ที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาล้วน
เป็นทายาทของเศรษฐีและคนมีชื่อเสียง
ตำรวจจึงต้องเร่งทำคดีให้ปรากฏข้อเท็จจริง
โดยยึดความโปร่งใสและความถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมาย
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นทางสังคมได้อีกในอนาคต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน